ปลุกความน่ารักสำหรับครอบครัวนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ

หลายคนลุ้นหนักมากว่าเพศของเบบีในท้อง
เนี่ยจะเป็นลูกหญิงหรือว่าลูกชายดี

คำใบ้มากมายนะคุณทั้งอีโมจิรูปเด็กชาย
แล้วก็การโพสต์รูปเสื้อบอลของมิกกี้
หลายคนฟันทงว่าโอ้ยลูกชายชัวร์แล้วล่ะแบบนี้
จะใช่หรือไม่ใช่จะยอมบอกหรือเปล่าไปฟังค่ะ
จริงแล้วยังต้องรอตรวจอยู่เลยครับผม

อย่างหลายคนว่าเป็นลูกชายเพราะว่าเห็นมีรูปลูก ชุดบอลแล้ว

ยังไม่ไม่ทราบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บางทีแบบไปอุณตราซาวน์ก็หมอเขาก็ยังไม่ชัวร์

เมื่อก่อนเขาจะชอบกินขนมกินอะไรอย่างนี้

เราก็จะดูเรื่องออกกำลังกายให้เขาด้วยบ้าง
มีลูกหญิงลูกชายก็ให้เชียร์แมนยู
เออว่าไปนะคะ
แฟนเก่าของสาวก้าวชื่อว่าคุณซุปเปอร์นะคะ
ยังทำหน้าที่ใกล้ชิดในฐานะผู้จัดการส่วนตัว

เข้าใจนะว่าแม้จะเป็นแฟนเก่าแต่
ว่าเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแยกแยะได้ไม่มีปัญหาค่ะ
เจอกับเจอกับเปอร์ก็บ่อยด้วยนะฮะ

ผมเองก็อยู่กันแบบสบายไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายครับ
อย่างโมเมนต์สามีเห็นว่าไปเจอตลอดเลยไหมคะหรือว่ายังไง เออไม่

ก็ถ้าเกิดน้องทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีได้เจอบ้าง

คล้ายเดิมเลยนะว่าไปนะคะ